ต่อกันที่อีกบ้านบ้านนี้ก็สู้สุดใจไฟล์เพื่อลูกกันเหมือนกัน
สำหรับคุณกิฟต์วัฒนะแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยนะคะ
เกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดเช่นเดียวกัน
ค่ะเข้าใจหัวอกเรื่องนี้เป็นอย่างดีเลย

บอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยว่า
แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเองแบบสุดเลย
เพราะอะไรเพราะว่าทำหน้าที่นี้ได้เกินกว่าที่ตัวเองจะคาดเอาไว้ได้อีกค่ะ
เจอกับหลากหลายเหตุการณ์มากกว่าที่น้องจะคลอดมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นช่วงภรรยามีภาวะคลอดก่อนกำหนด
จนถึงช่วงที่ลูกชายลืมตาดูโลกค่ะ
ช่วยดูแลภรรยาทุกอย่างดูแลลูกจนปลอดภัยนะฮะ
เจ้าตัวย้ำว่าการเป็นคุณพ่อเนี่ยทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปมากค่ะ

มาอันดับแรกเลยคือลูกแล้วก็ภรรยานั่นเองค่ะ

เขาบอกว่าเลี้ยงลูกไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
ถ้าไม่ลองเลี้ยงไม่รู้มันเหนื่อยยังไง

เด็กหลับแล้วเราก็ต้องล้างขวดนมต่อล้างขวดนมต่อ
แม่ก็คัดนมปั๊มนมออกอีก
มันเป็นรายละเอียดที่ใครไม่มีลูกไม่รู้
แต่พอมีลูกแล้วได้มาได้มาใช้ชีวิตแบบนี้
มันก็ภูมิใจว่าเราได้เป็นพ่อแม่คนแล้วเราได้ดูแลลูกของเราอย่างดีที่สุด
พอเป็นพ่อคนมันไม่ได้มองอะไรมากมายแล้ว
เราทุ่มเวลาทั้งหมดไปให้ลูกอย่างเดียวเลยตอนนี้ ค่ะตอนนี้ลูกชายคุณกิฟก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเป็นเด็กน่ารักอ้วนท้วนสมบูรณ์นะจ๊ะเป็นกำลังใจกับทุกครอบครัวที่เจอปัญหาเรื่องราวแบบนี้เหมือนเหมือนกัน